มาดูเหตุทะเลาะวิวาสกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนั่งที่ร้านอาหาร
มองหน้ากันไปมองหน้ากันมามีปัญหาค่ะกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็เดินไปหาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
แล้วก็ควักอาวุธบางอย่างออกมาจากนั้น ก็แย่งอาวุธแห่งอาวุธเนี้ยกันนั่นก็คือปืนนะคะ ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วปืนลั่นมีคนได้รับบาดเจ็บถึงสามคนเลยนะคะ
เหตุเกิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งบนถนนราชมัคคาตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ล่ะค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ร้านอาหารแห่งนี้
พบว่ามีเศษกระจกแตกข้าวของกระจัดกระจายเลือดเลือดเนี่ยเต็มพื้นนะคะ

นายมานะลอยเลิศอายุยี่สิบหกปี
และนายุทธนารอดบำรุงอายุสามสิบปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ ครับ
ได้ไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งสมมุติว่าชื่อนายเอนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามานั่งกินอาหารกับเพื่อนรวมทั้งหมดห้าคน
หนึ่งในนั้นก็มีผู้หญิงด้วย
จากนั้นไม่นานค่ะมีกลุ่มผู้ชายสามคนเดินเข้ามาในร้าน
พร้อมกับแซวผู้หญิงหนึ่งในห้าของกลุ่มเรานี่แหละ

เจ้าของร้านก็มามาปรามอะนะคะ
ปรามบอกว่าเอออย่ามีเรื่องกันเลย
แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ามองหน้ากันแบบนั้นก็กินอาหารกันต่อไปนะคะ
ผ่านไปสามสิบนาทีค่ะนายุทธนานายุทธนานี่คือหนึ่งในสามคนที่เดินตามเข้ามาทานอาหารเนี่ยนะคะ
เขาก็หยิบอาวุธปืนที่เหน็บที่เอวออกมาแบบนี้ แล้วก็เดินมาที่กลุ่มของเขาที่นั่งกันอยู่ห้าคน
เดินอาดอาดเข้ามาหาเรื่องเลยนะฮะ ใช่ค่ะพอหนึ่งในห้าเขาเห็นว่าถืออาวุธมาแบบนี้ก็เลยยื้อแย่งกัน
จนปืนลั่นถูกนายมานะซึ่งเป็นเพื่อนของมือปืนนี่แหละครับ
เขากำลังจะเดินมาช่วยเดินมาห้ามเนี่ยค่ะกระสุนปืนไปเฉียวที่หน้าผากนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บพอปืนหล่นพื้นเท่านั้นแหละค่ะก็เกิดการชุลมุนชกต่อยกันจนได้รับบาดเจ็บกันไป
ท้ายที่สุดตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแปดคนเอาไว้นะคะพร้อมกับอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
แล้วเดี๋ยวจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
เพื่อหาข้อเท็จจริงก่อนที่จะตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปนะคะ